ก้าวผ่านการเวลาจาก หนึ่ง พฤศจิกามาสู่ ยี่สิบแปด กุมภา
กุมภามาบรรจบวันที่ครบคดีหวยที่มันหาย
จดจดจ้องทุกวันมึนแล้วนะนาย
ทั้งสองชายมิหน่ายหน้ากันหรือไร

ไม่นายสิครับเราก็ต้องไล่เลี่ยงไทม์ไลน์กันหน่อยครับคุณผู้ชม
ต้องย้อนรอยทั้งหมดกันก่อนสักนิดหนึ่ง
ไม่ยาวไม่ยาวย้อนรอยและที่สำคัญข้อพิรุษต่าง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
วันที่มีการซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้ ห้าสามสาม
เป็นชุดและชุดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้าน

เพราะว่าการทำงานเบื้องต้นต้องเป็นการทำงานของ
ตำรวจจังหวัดกาญจนบุรี

ใช่ฮะชุดสืบสวนสอบสวน
ก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่
คนที่กำกับดูแลการทำงานแน่นอน
หนีไม่พ้นในส่วนของผู้บังคับการตำรวจ

พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ถูกเปิดประเด็นถูกเปิดเผยออกมาว่า
เอ๊ะทำไมท่านผู้การจังหวัด
ขออภัยท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีเนี่ย
ถึงได้เรียกร้อยตำรวจโทจบรูลเข้าไปไกลเกลี่ย
เป็นการส่วนตัวที่บ้านพักของตนเอง

ใช่ฮะโดยไกลเกลี่ยขอให้มีการยอมกัน
หรือว่าถ้าไม่ใช่หวยของหมวดจรูนก็คืนเข้าไปซะ
หรือจะแบ่งกันอย่างไรก็ว่ากันไปซะ
คือเอาเป็นว่ามีการเสนอว่าแบ่งคนละครึ่งเลย
ครับเป็นข้อพิรุษแรก
ที่ทำให้สังคมจับตาไปที่คดีนี้ว่า
เอ๊ะ ตกลงแล้ว
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่รู้เห็นเป็นใจ
กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือไม่
เราย้อนหน่อยฟังเสียงของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลในขณะนั้นนะครับ
ตำรวจคนไหนที่เรียกไปเคลียร์ล่ะครับ
หมายถึงตำรวจทราบข้อเท็จจริงนี้ไหมคะว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ
ผมไม่ทราบเรียกไปเคลียร์หรือเปล่านะแต่ผมน่ะเคยเชิญคุณจรูญไปพบ
ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน

ก็ไปที่บ้านฮะมันช่วงเย็นแล้วครับเพราะว่าคุณจรูนสะดวกมาในวันนั้น
ผู้การทำไมผู้การทำไมผู้การถึงต้องต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะสภในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่าเขาถูกเนี่ย
ทางตำรวจเนี่ยไปเบิกเงินสลากที่เขาถูก แล้วก็เป็นตำรวจเก่านะครับ
ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อง
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ
ก็จริงแล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงถึงโรงศึกษานะครับ
ถ้าคุยกันได้เขาก็อยากจะให้มันจบนะครับ
โดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา เงินที่ ถูกเบิกไป
ในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด นะครับ
เพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูญ นะครับ
ที่ผู้การเรียกไปคุยเนี่ยนะคะคือเพราะเห็นว่าเป็นตำรวจเก่า

ซึ่งเรียกไปนอกเวลาราชการ
คุณจรูนว่างช่วงมาพบผมตอนนั้นนะครับผมไม่ได้บังคับไป
ผมออกมาพบผมวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้
เขาเขาบอกมาวันนี้ก็มันช่วงเย็นซึ่งเลิกงานแล้วผมก็อยู่ที่บ้านพักครับ
ผู้การทำไมมันไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นคนทำล่ะคะ
เจ้าของคดีเขาก็สามารถเรียกได้เพื่อที่จะ
ขวัญครับคดีแบบนี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะคนทำ
สมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหายและมีคนหนึ่งไปเก็บได้
ก็จบนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับเอ๊ะ
เพราะคนก็เอาไปแชร์กันบอกผู้การทำไมผู้การพูดได้ยังไง
ข้อวิพากษ์วิจารณ์แรกว่าทำไมผู้การถึงต้องเรียกหมวดจบรูน
เข้าไปเคลียร์กันในบ้านพักส่วนตัว

คำตอบของผู้การในรายการวันนั้น

ก็ถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นเรื่อยจากภาคของประชาชนและจากสังคม
คดีถูกส่งต่อก็คือต้องทำงานต่อร่วมกันแหละ
โดยตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ภาคเจ็ดเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด
ภายใต้การนำของพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุก
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
พร้อมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน

วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ที่จังหวัดนครปฐมก็คือที่

ตั้งโต๊ะแถลงข่าวออกมา
หลายคนก็จับตามองโอ้แถลงแล้วแถลงแล้ว เราจะได้รู้แล้วว่าเป็นของใครเนี่ยหวยเนี่ยสามสิบล้านเนี่ย ค่ะ สามสิบ เอ็ด มกราคม จำได้ไหมฮะ

เจ้าของคือครูปรีชา
ชี้แจงออกมาว่าจากการสอบปากคำพยาน สี่สิบ คน
ยืนยันชัดเจนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นของนายปรีชาไคร่ครวนจริง

ได้มีการหยิบยกเส้นทางของลอตเตอรี่มาอธิบาย สาม ประเด็นหลักๆ
คือ หนึ่ง เส้นทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีพยานยืนยันว่า

มีพยานยืนยันว่าขายให้กับครูปรีชาจริง
พยานเหล่านั้นก็ประกอบด้วยเจ๊เจ๊เจ๊ต่างสามเจ๊ด้วยกัน
และเขาก็เอาข้อมูลว่าพยานสี่สิบปากด้วยนะสอบเรียบร้อยแล้ว
แต่จะปากของใครก็ว่ากัน
แต่ว่ามีพยานยืนยันว่าขายให้ครูปรีชาจริง

ในกลุ่มที่สองที่สนับสนุนว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้าน
และประเด็นที่สำคัญอีกหนึ่งประเด็นเป็นประเด็นที่สามคือ

ถูกตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานว่าซื้อมาจริงหรือเก็บได้
ซึ่งทางตำรวจมีพยานยืนยันว่าร้อยตำรวจโทจรูลเก็บสลากได้จริง
ใช้คำว่าเก็บสลากได้จริง
นี่คือ สาม เหตุผลที่ทางภูธรภาคเจ็ดชี้แจงออกมาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมแล้ว
บอกว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกลอตเตอรี่ ที่ถูก สามสิบ ล้าน
สำนวนของภาคเจ็ดเน้นให้น้ำหนักไปที่เรื่องของพยานบุคคลเป็นหลักนะคะสำหรับภาคเจ็ดนะ
ย้อนหน่อยนะ ฟังวันแถลงวันนั้นฮะ ค่ะ

ได้จากการสืบสวนมันมีข่าวว่ามีคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้เราก็พยายามไปสืบหาว่าข้อได้จริงเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้พยาน
แล้วก็นำมาสอบสวนเป็นพยานที่เราตามหาเลยนะฮะ
ตามหาจนเรียกว่า พลิกแผ่นดินเลยจนกระทั่งเจอแล้วก็ ไปสอบนะขอร้องให้เป็นพยาน
อันนี้เราก็ต้องไปขอร้องไปอะไรนะ
พลิกแผ่นดินกันโอโอโอโอ
ใครพูดอะไรก็ตามไปเรียกมาสอบสี่สิบปากนี่แหละ
จากวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคุณผู้ชม
ตลปัดขัดแย้งกับความคิดเห็นของประชาชนครึ่งข้อนประเทศ
แถมยังสวนทางกันระหว่างสองหน่วยงาน

กองปราบเขาก็ทำงานคู่กันไปด้วยถูกต้องไหม?
ในคดีนี้กองปราบก็มีชุดสืบสวนในทางลับทำงานคู่ขนานกันไป
เขาก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปเอาข้อมูล
แล้วก็นำเสนอข้อมูลต่อภาคเจ็ดเหมือนกัน
เพื่อที่ให้เอามาประกอบกันแต่
แต่ภาคเจ็ดไม่ได้เอาข้อมูลจากกองปราบปรามมาสรุปลงในสำนวน
ซึ่งตอนนั้นกองปราบปรามสิ่งที่ได้ส่วนมากจะเน้นเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นหลัก

ทำไมภาคเจ็ดถึงไม่เอาหลักฐานตรงนี้ไปประกอบด้วย
และแล้วบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
ได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๗
เจ็ด โอนสำนวนคดีการสอบสวนมายังกองปราบปราม
เพื่อเกิดความโปร่งใสและตอบคำถามต่อสังคมได้
และให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

พยานหลายคนที่ทางทั้งตำรวจภูทรภาคเจ็ดสอบไปแล้ว
และที่กองปราบต้องมาสอบใหม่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

ไอ้คำว่าผมกับ การให้คำปากคำเนี่ยจริงแล้วมันไม่น่าใช่
เพราะผมเคยให้ปากคำไปตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าผมไม่เห็น ท่านหมวดจรูญในตอนก้มเก็บ ครับ
ลองไปเช็คดูได้แล้วสื่อมวลชนตอนนี้ที่มาพูดว่าผมกับการให้ ให้คำเนี่ย
คือมาหาว่าผมกลับจากตรงนั้นกลายมาเป็นว่าเห็นคนพูดกัน แล้วก็ไปหันไปมอง
คือข้อมูลที่จริงมันมีอยู่แค่นี้
คือให้การแบบนี้ตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วว่า

ก็เหมือนกับว่าผมไม่เห็นตอนที่ว่ามีการก้มเก็บหรืออะไร
เห็นแต่ตอนที่ว่าผมได้ยินเสียงคนพูดกันแล้วผมก็หันไปมอง

การไปให้ปากคำครั้งนี้จริงเรามองว่ายังไง
ใช่ครับผมไปให้กับพนักงานสอบสวน

แล้วก็ การที่เขาสืบทราบมาเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาได้มาจากไหน
หรือยังไงว่าผมรู้หรืออะไรอย่างนี้
แต่ผมก็ รู้เท่าที่พูดคือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นวันเดียวกันหรืออันเดียวกันหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูป หมวดจรูนเนี่ยให้ดูไหมว่าคนเนี้ยกับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม
ผมตอบไปในคำให้การนะครับว่า คือขับคล้ายขับขาผมไม่ได้ฟันทง
น้ำเสียงที่เราฟังเราเจ้าที่มีการเอาเสียงมามามาเปิดให้ฟังไหมว่าเสียงหมวดจรูนเป็นแบบนี้นะ
เสียงที่ได้ยินวันนั้นเนี่ยบอกว่าลอตเตอรี่ใครหล่นเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันไหมครับ เรามีการวิเคราะห์ไหมครับ อันนี้ผมไม่ขอยืนยันดีกว่า
นะ ผมว่าตัวผมเอง
ผมก็จริงผมไม่ได้อยากออกมายุ่งเกี่ยวกับคดีหรืออะไรเพราะผมทำงานด้วยอะไรด้วย
ใช่ถูกต้อง ที่บอกว่าเป็นขบวนการแล้วบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น อยากจะให้ตอบสังคมหน่อยครับว่ารู้สึกไงบ้าง
พูดตรงเช็คได้ผมไม่รู้จักใคร
คือทางพนักงานสอบสวนต้องการสอบสวนผมผมก็ไปให้ปากคำ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมากมายขนาดนี้

พนักงานขับรถธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งทีมข่าวของเราสัมภาษณ์หลังจากที่
ทางกองปราบได้เชิญตัวเข้าไปสอบปากคำ
เพราะฉะนั้นแล้วคำพูดก็จะคล้ายกับการที่ให้ปากคำกับกองปราบ
โดยใช้คำว่าคับคล้ายคับคลา
ผมไม่เคยฟันธงเออ
ผมไม่ได้กลับคำให้การนี่เป็นคำยืนยันของนายแผน
ผมจำอะไรได้ผมเคยบอกกับภาคเจ็ดไปก็บอกแบบนั้น
ผมมาบอกกองปราบผมก็บอกแบบเดิม

คุณผู้ชมถามทำไมคนนี้ต้องปิดหน้า
คือในแผนเขาไม่ขอให้เปิดเผย
คือเขาไม่ขอให้บันทึกภาพด้วยซ้ำ
แต่เราบอกงั้นขออัดเสียงไว้นะครับคุณแผนครับ
เราจะขอคำของคุณแผนมาออกอากาศหน่อย
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยกลับคำให้การนะครับ

สำหรับเจ๊กุ้งเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาสนับสนุน
ว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล สามสิบ ล้านบาท

เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ครูปรีชา
ครับเป็นตัวละครที่สำคัญออกมาในช่วงหลัง

กุ้งนี่แหละเป็นคนที่เห็นลอตเตอรี่
แพลมออกมาจากกระเป๋าเสื้อของครูปรีชา
และจำหมายเลขได้ทุกหมายเลข
ทีนี้เคยให้คำให้การกับทางภูทรภาคเจ็ดไปแล้ว
กองปราบเชิญตัวเจ๊กุ้ง

ซึ่งเป็นลูกค้าของเจ๊เกียว
หวยกันบ่อยซื้อลอตเตอรี่กันบ่อย
คือลักษณะคล้ายครูปีชาก็ไปซื้อกันบ่อยก็จะเจอหน้ากันนี่แหละ
เข้าให้การอีกครั้งหนึ่ง

ตัวและจำได้และเป็นใบที่เป็นชุดที่แพลมออกมาจากกระเป๋าเสื้อครูปรีชาเนี่ย
เจ๊กุ้งก็เข้าไปให้ปากคำกับกองปราบ
แล้วเจ๊กุ้งว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ดิฉันไม่เคยเห็นลอตเตอรี่โผล่และแพลมออกมาจากกระเป๋าเสื้อของครูปรีชา
และดิฉันไม่เคยจดไม่เคยจำเลขเหล่านั้นได้

แต่ทำไมสำนวนของภาคเจ็ดถึงเขียนว่า
ตี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน

แล้วคุณไปเขียนสำนวนแบบนั้นได้อย่างไรล่ะคะ

ย้อนถามสิย้อนถามไปถึงภาคเจ็ด
เป็นประเด็นที่กองปราบให้ความสนใจ

ใครก็จำดิฉันได้บอกว่าดิฉันสวย

และกองปราบก็ต้องเก็บข้อมูลตรงนี้
พยานปากสำคัญที่สุดอีกหนึ่งคน

เจ๊บ้าบินคือคนที่ขายให้กับมือของคุณครูปรีชา

คือที่เราที่เรานำเสนอไปสองคนก็คือในแผนแล้วก็เจ๊กุ้งเนี่ย
คือเขามีการกลับคำให้การ

แต่เราดูจากการจับพิรุษของคนในโลกโซเชียลมีเดีย

คำให้การเล็กน้อยแตกต่างไป
แต่คนที่ยังยืนยันเหมือนเดิม

แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ไปนอนยันอยู่ที่ไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
ก็คือเจ๊บ้าบินยังยืนยันเหมือนเดิมว่าตัวเองเนี่ย
ขายลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับคุณครูปรีชา
แต่ดันมีคลิปเสียงหลุดออกมาอย่างต่อเนื่อง
นี่กลายเป็นข้อพิรุธอีกหนึ่งข้อ

ให้กับมือจริงๆ มีคนมาแบ่งก่อนหน้านั้นนะหนึ่งคนเป็นครูเหมือนกันแต่เราก็ไม่แบ่งให้ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นครูปรีชามารับไปแล้ว ก็ ยืนทักทายกับเพื่อน ครับ

ตอนที่ยังตอนที่ยังตอนที่ยังตามหาตัวได้อยู่
ใช่ครับนี่แหละฮะเจ๊บ้าบินก็
เป็นคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดนะครับว่าเป็นคนขายลอตเตอรี่
ชุดที่ถูกรางวัลให้ครูปรีชาจริง
แต่ท่ามกลางคลิปที่มันหลุดออกมา
เป็นบทสนทนาระหว่างคนที่มีเสียงคล้ายครูปีชากับ
คนที่มีเสียงคล้ายเจ๊บ้าบินเนี่ย
ว่าตกลงฉันขายให้เธอ
แล้วเธอได้ซื้อไหมเธอได้ถูกไหมอะไรก็ว่ากันไป
คือในคลิปที่ออกมายังไงก็ตามนะคะ
บ้าบินยืนยันว่าตัวเองมีต้นคั่ว
ตัวเองมีต้นคั่วอยู่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
และตอนนั้นก็เป็นการตามหาว่าใครถูกรางวัลนี้บ้าง
และช่วงหลังมาเจ๊บ้าบินก็มีการเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะ

ใช่ตอนแรกเรานึกว่าตัวละครใหม่จริงเจ๊บ้าบินคือเจ๊ดำนะฮะ

เจ๊แพนเค้กป้าแพนเค้ก
กับป้าแบ้บินเพราะว่าขายแพนเค้กกับป้า
พวนด้วย ป้าพวนด้วยนะครับ
เอาล่ะนั่นคือพยานต่างที่โลกโซเชียลเขาก็จับพิรุษกันมา
เราก็สรุปมาส่วนหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ถ้าสรุปทั้งหมดนะคงต้องเล่ากันไปถึงนู่นสัปดาห์หน้า

ก็ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเฝ้าอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่แค่ลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้าย